ตรงวันเสาร์ได้เวลากลับมาพบกับหลากหลายเมนูเส้นทั้งไทยและเทศ
รายการก๋วยเตี๋ยวหนึ่งเดียวที่มีเมนูเส้นเยอะมากถึงมากที่สุด
เพื่อเป็นไอเดียให้คุณผู้ชมชวนคุณแม่ไปทานเมนูเส้นแสนอร่อย
สื่อกลางบอกรักคุณแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาตินี้ค่ะ
ส่วนที่พิเศษไปกว่านั้นแอบกระซิบดังว่า
เรายังขนทัพโปรโมชั่นชนิดที่เรียกว่า
จัดหนักจัดเต็มเทหมดหน้าตัก

ก็แงะแหละค่ะเพราะนอกจากจะเป็นสายกินเส้นแล้ว
ส่วนถ้าอยากรู้ว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างนั้น

น็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์นม
เมื่อพูดถึงคำว่าแม่คุณผู้ชมนึกถึงอะไรบ้างครับ
แน่นอนนะครับว่าเรื่องที่คุณผู้ชมนึกถึงอันดับแรก

ผู้ที่มอบความรักความอบอุ่นให้กับเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ส่วนตัวผมแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ยังคงจำได้ไม่เคยลืม
ก็คือรสชาติอาหารที่แม่ทำให้ทาน
แต่วันแม่ครั้งนี้จะพิเศษกว่าครั้งก่อนนะครับ

ผ่านเรื่องราวของเมนูเส้นในเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ

พาคุณผู้ชมไปตามหาเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยกันแล้วครับ
เพราะเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ

วันนี้แดและตัวน้อยในท้องขอฝากท้องวันนี้ด้วยนะคะ

เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติของคนไทยทั้งประเทศนะครับ

สิงหาบอกรักแม่ผ่านเมนูเส้นค่ะ
แล้ววันนี้พี่จะพาจะไปทานอะไรบ้างคะ?

เพราะว่าวันนี้รวบรวมเอาเมนูเส้นที่แบบว่าดีที่สุด

ต้อนรับวันพิเศษกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ

เอาเป็นว่าตามครอบครัวนอจอไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับคุณ เอนะครับ คุณเอเป็น marketing ของ ปักใน เลือดแห่งนี้นะครับ ผมคุณเอครับสวัสดี ค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ นกคุณแจงครับสวัสดีครับอ่า สวัสดีครับ ครับ

เราทุกคนในกรุงเทพเรียกได้ว่ารู้จักปาร์คในเลิศเพราะว่าโรงแรม
แต่จริงแล้วสถานที่แห่งนี้มีประวัติความเป็นมามากกว่านั้น

ทุกคนเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าปาร์คนายเลิศคืออะไรสมัยก่อนนะฮะ อืม

มีประมาณเกือบ ยี่สิบ ไร่นะขายไปแค่หนึ่งใน

แล้วมา Maison และ Lady L และมี Heritage Home

ตอนนี้เราเปิดเป็นทาง museum ให้คนเข้ามาชมด้วย อื

ส่วนที่นี่เนี่ยของเดิมในที่นี้แต่ก่อนก่อนจะขายโรงแรมจะเป็นพื้นที่อาศัย
ของท่านผู้ หญิงนะครับของตัวในเลิศเดิมอืมค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ขายโรงแรมไปแล้วเนี่ยก็มาปรับพื้นที่ใหม่หมด
ทำสวนดอกแล้วก็เริ่มสร้างเป็นร้านอาหารนะฮะแล้วก็ปรับพื้นที่ใหม่

มาเมซองเหมือนกันให้ที่ terrace นะครับจะเห็นว่าต้นไม้ขึ้นมาจากร้านอาหารเหมือนกัน ครับผม

ที่เราจะอนุรักษ์ต้นไม้ครับตามหลักของท่านผู้หญิงครับผม
สร้างเสริมได้แต่ห้ามทำลายของที่มีอยู่

ไม่ทราบคุณน็อตทราบไหมครับว่านายเลิกเป็นใครครับผม
นายเลิศ แน่นอนครับว่าเป็นผู้ชายครับ ทราบไหม

ที่รู้มา นะครับตามประวัติเนี่ยในเลิศเนี่ยเหมือนเป็นผู้ริเริ่ม ครับครับ
สร้างสายรถเมย์สายแรกของประเทศไทยครับผม

ครับในเลิศเนี่ยได้สร้างอะไรไว้มากมายนะครับ
บางคนเนี่ยเรียกท่านว่านะครับผู้มาก่อนการ
ผู้มาก่อน การ ผู้มา ก่อนการนี้เป็นคำพูดจริงๆนะครับในสมัยนั้น

อย่างที่คุณน็อตทราบรถเมล์ขาวเป็นรถเมล์สายแรกในประเทศไทย

โรงน้ำแข็งโรงแรกของประเทศไทย อยู่ที่นี่เลยนะครับอ๋อ

อู่รถเมย์ก็อยู่ที่นี่ รถเมย์ขาวก็อยู่ที่นี่ครับ

ในเรื่องเนี่ยมีมีไอเดียมี create อะไรหลาย ๆ อย่าง
อย่างตัวบ้านเนี่ยเดเลอร์เป็นคนดีไซน์เองตั้งแต่สมัยนั้น
ไม่แปลกใจจริงค่ะว่าทำไมนายเลิศเศรษฐบุตรหรือพญาภักดีนรเศรษฐ์
ได้รับฉายานามว่าเป็นผู้มาก่อนการ
ก็เพราะว่าความที่เป็นคนมีหัวคิดก้าวหน้าและมีไอเดียสุดบันเจิดเลิศสแมนแตน
เห็นที่คงต้องขอปรบมือรัวให้หนึ่งชุดค่ะ
แล้วจากอู่รถเมล์กลายมาเป็นร้านอาหารได้ยังไงคะ ครับผม

ฉะนั้นเป็นอาหารไทยแล้วกันเพราะบ้านเราเป็นคนไทย
เรามีเมนูมาดั้งเดิมตั้งแต่สมัยคุณหญิงสิน

มาเมซองก็เลยกลายเป็นบ้านฉัน

แล้ว เมนูที่คุณหญิงศิลป์ท่านชอบทาน ครับ ครับ
ครับ ครับครับหรือว่าชอบทำอะค่ะมีอะไรบ้างคะ

คือห่อหมกข้าวห่อหมกปลา

เดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะครับ ครับผมครับ ไปเลยครับ ผม
ต้นตำรับอายุ เก้าสิบ กว่าปีเนี่ย มาสอนเมนูนี้
ก็ ค่อนข้างจะต้องไปแต่ละ step ค่อนข้างมีแยกเป็น สัดส่วนของเขาอืม
ในการ สะดุ้งน้ำมันแต่ละตัวก่อน
อย่างเต้าหู้อย่างเงี้ยต้องสะดุ้งน้ำมันก่อน
หนึ่ง ส่วนกุ้งที่เราไดเป็นชิ้นเล็ก
ก็ต้องสะดุ้งน้ำมันแยกกัน พักไว้
ถึงจะทำการรวบรวมมาผัดรวมกัน
แต่ละสัดส่วนนี้ต้องควบคุมความสุขผิวของเต้าหู้
ไม่กรอบเกินไป ไม่นิ่มเกินไป อืม

และกว่าจะเป็นเมนูอาหารตำรับคุณหญิงศิลป

บอกได้เลยนะคะว่าเมนูอาหารของมาเมซองเนี่ย

มีน้ำปาร์คในเลิศจะรสแมนแตนขนาดไหน
แน่ใครที่คิดจะเปลี่ยนช่อง

พอลออาดอพลาดค่ะ
มันเป็น รสชาติที่ผสมผสานหลายอย่างนะครับ
มีทั้งความหอมแล้วก็ความหวานในตัว
ใช่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเปรี้ยวจากมะนาวที่บีบลงไป

คล้ายๆต้มยำหรือเปล่าคะรส จะออกอืมถูกครับอ๋อครับผม แต่ไม่

เหมือนบัวลอยไหมคะ
คล้ายครับผม คล้ายๆตระกูลเดียวกันครับผม นะต้องลองดูอื
ทูนะครับแต่ไส้ข้างใน ตัวนี้จะ มีไส้ข้างในเป็นไส้กระโอ้ร้อน ร้อนร้อนไหม ต้องตัก ลืมบอก ร้อนร้อนร้อน